สวยมุกวรณิตนี่เข้าไปส่องในไอจีชีนะ
ล่าสุดแต่บอกเลยว่าทริปนี้คุณผู้ชมค่ะ
มันไม่สวยงามอย่างที่คิดนะมันสู้ชีวิตอยู่พอสมควรค่ะ
ประเทศพูตานเนาะรวมกับเพื่อนรุ่นพี่คุณเต๊ตะวันแล้วก็คุณนิวทิศิภูมิเห็นฉากหน้าเฮ้ยมันเหมือนจะเป็นทริปชิวไม่มีอะไรสนุกสนานแต่บอกเลยค่ะว่าฉากหลังมุกเนี่ยเขาแอบมากระซิบกับเราว่าพี่คะทริปเนี่ยมันสู้ชีวิตแบบสุดตัวเลยค่ะคือเรื่องของเรื่องคืออย่างงี้คุณผู้ชมตอนที่สองหนุ่มเนี่ยเขาชว
ทริปนี้เปิดประสบการณ์จริง ๆ แต่ว่าเนปาลไม่ได้ไปกันง่ายๆนะ ใช่เอา

คุณผู้ชมค่ะสาวมุกเขาเป็นแบบว่าสาวหวานใสเนาะ

ก็ได้บาดแผลมาเป็นความทรงจำแต่ก็สนุกดีน้องบอกนะ
ขออภัยภูตานนะเมื่อกี้ขออภัยขออภัยภูตานเออนะคะ